ของโครงการบ้านจัดสรรคุณผู้ชมค่ะ
แค่เฉพาะราคาที่ดินสร้างโครงการ

แบบนี้ไม่เรียกว่าสวยด้วยรวยด้วยยังไงไหวคุณผู้ชม
และเห็นมินนี่นะผันตัวไปช่วยธุรกิจครอบครัวแบบเต็มตัว
ช่วงนี้แฟนละครหวั่นใจเหมือนกันว่า
กลัวมินจะยุ่งและกลัวจะแบ่งเวลาให้วงการไม่ได้นะฮะ
มินก็ฝากข่าวดีมาบอกแฟนละครผ่านบันเทิงไทยรัฐเลยนะคะ
ประกาศชัดค่ะว่าไม่คิดลาวงการอยู่แล้ว
ขออยู่ยาวไปจนแก่จ้า
เป็นแบบเศรษฐีเนียอสังหาริมทรัพย์

ตัวเล็กๆตัวเล็กๆไม่ได้อะไรเพราะจริงๆทำหลายอย่างมาก

ไม่มีความคิดนั้นเลยไม่เคยคิดจะทิ้งวงการเลย
แต่ว่าแบบคนก็จะกลัวเพราะว่าคนคิดถึงแล้วก็ไม่อยากให้แบบ
ไปไหนถามมินทุกวันนี้ก็คือเป็น passion สนอง need ตัวเอง
ความคิดถึงของตัวเองแล้วก็มาเจอแฟนๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย

ไปเลยค่ะอยู่ยาวไปตลอดชีวิต

เอาล่ะไม่กล้าเทียบเลย การนี้นะคะ
จากนี้ก็ได้พูดถึงการขึ้นมาทำหน้าที่เป็นเสาหลักครอบครัวด้วย
คือตอนนี้น้องมินเขารับช่วงต่อจากคุณพ่อคุณแม่
เรียกได้ว่าดูแลทุกคนในบ้านก็ว่าได้คุณผู้ชมนะ
แล้วมินก็บอกเลยว่าเป็นสิ่งที่รู้สึกภูมิใจที่ได้ทำในฐานะลูก
เชื่อว่าใครก็แล้วแต่ที่ได้ดูแลพ่อแม่ดูแลครอบครัวเนี่ย
ไปที่ไหนก็ไม่เดือดร้อนตกน้ำไม่ไหลตกไฟก็ไม่ไหม้จ้า

พอเราเห็นพ่อแม่เราเบาแล้วแบบมีความสุขเราก็
เราก็เออเนี่ยแหละสิ่งที่คุ้มค่าเออมันมัน

แต่คนที่คนที่รักดูแลพ่อแม่กระตันอยู่อะ
มินว่าไปไหนก็ไม่เดือดร้อน

คนมีความกระตันยูกับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือว่าใคร
แล้วแต่ที่แบบเคยช่วยเหลือดูแลเรานะ

นะคะใดก็คือคุณพ่อคุณแม่ของน้องมิน
สวยมากเลยคนขอนแก่นสวยหล่อนะคะ